ส่วนเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการระทึกเหมือนกัน
เพราะเป็นการไปช่วยเหลือ
ช่วยเหลืออะไรทำไมคนเยอะจังเลยคะ
อ้าวคุณพี่ค่ะคุณพี่ไปไหนกันเยอะแยะอะไรมากมาย
เขามุงดูสักคนด้วยสิคะเนี่ย
เนี่ยท่าทางจะต้องมีเหตุด่วนเหตุร้ายแน่เลย
อะไรบางอย่างต้องตกลงไปอยู่ในนั้นเป็นคนหรือเปล่า
เห็นแว๊บเห็นแว๊บอะไรยังไงคุณผู้ชมช่วยเอาใจช่วยลุ้นกันด้วยนะคะ

เนี่ยบ่อนี้ลึกถึงห้าสิบเมตรเลยนะ
แล้วเนี่ยเราก็ไปถามคนที่นั่นมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
พี่อดิเรกพิลารักษ์เจ้าของพื้นที่แล้วก็เจ้าของบ่อน้ำเขาบอกว่า
อ้าวน้องชีสาอ้าวคุณผู้ชม ก็น้ำตาลกับดำ
น้ำตาลกับดำอะ

สีด้วยชื่อด้วย อายุแค่ขวบเดียวเองตกลงไป

เนี่ยคุณผู้ชมตัวเล็กเนี่ยมันตกลงไปในบ่อลึกตั้งห้าสิบเมตรอะ
ไม่รู้ว่าไปซุกซนท่าไหนนะตกลงไปแบบนี้
เดือดร้อนสิคนรักก็รักถูกไหม
มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่หลายคนเป็นห่วงเป็นใย
เลี้ยงดูด้วยความรักอะก็เลยต้องให้พี่กู้ภัยมาช่วย
กระบวนการก็คือเอาเชือกมาผูกกับตะกร้าเห็นไหม
แล้วก็หย่อนลงไปหย่อนลงไปคว้าช้อนเจ้าน้ำตาลกับเจ้าดำเนี่ยให้มันเกาะขึ้นมา
เจ้าตัวแรกนี่นะคะช่วยเหลือได้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
สวัสดีครับผมชื่อดำครับ ดำหรือว่าน้ำตาลแล้ว
จากนั้นอีกตัวหนึ่งก็ตามขึ้นมา เจ้าน้ำตาลตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีอะไรแล้วก็ไม่แน่ใจ เออเลอะเทอะกันไปหมดเลยนะ ไหนไหนไหนไหน โคลน
ดูเหมือนแบบผจญภัย adventure เอ๊ะหรือว่ามันจะคิดว่าเป็นโดเรมอนจะต้องไปอุโมงค์ทะลุมิติ ดูดูน้ำตาลสภาพน้ำตาล เป็นอย่างนี้แล้วอะ อุ้ย อุ้ย แล้วก็สีดำตัว

คือเนี่ยเป็นคำที่เขาเรียกกันว่า

ถูกแล้วก็ชาวบ้านชาวช่องด้วยที่ร่วมด้วยช่วยกัน
เพราะว่าอย่างน้อยก็ไม่เพิกเฉยว่ามันเป็นสัตว์มันเป็นแมวอะไรอย่างนี้
แต่เห็นความสำคัญใส่ใจว่ามันก็คือสิ่งมีชีวิต

เจ้าดำกับเจ้าน้ำตาลอาจจะให้โชคอะไรก็ไม่รู้ได้ถูกไหมคะคุณ
ตานกับดำนะดูแลตัวเองนะ
เดี๋ยวป่วยไม่สบายเป็นหวัดหวัดแมวหวัดแมว หวัดแมว
น่ารักจังเลยคือจริงแล้วเราได้เห็นน้ำใจของพี่กู้ภัยกันตลอดเลย